วัสดีครับ
เหนื่อยแต่กายหัวใจไม่
เหนื่อยอยากแค่ปวดเมื่อย

คนต่อจอวอไม่ว่าหิวหรืออิ่ม
ก็มีรอยยิ้มให้กันยามจน
เพลงนี้แด่คนไกลบ้าน
สาวโรงงานพนักงานประจำ
ป้าต้อยคนขายส้มตำ
ลุงดำขับวินมอเตอร์ไซค์
แก้วตาขายลอตเตอรี่
ของดีรับจ้างทั่วไปนะ

ใจ ถึงเหนื่อยแค่ไหน

เหนื่อยแต่กายหัวใจไม่เหนื่อย
ยาแก้ปวดเมื่อยก็คือรอยยิ้ม
คุณต่อจอวอไม่ว่าหิวหรืออิ่ม
ก็มีรอยยิ้มให้กันยามจน
เหนื่อยแต่กายหัวใจไม่เหนื่อย
ยาแก้ปวดเมื่อยก็คือรอยยิ้ม
อยู่กทมไม่ว่าหิวหรืออิ่ม
ก็มีรอยยิ้มให้กันยามจน

และเป็นสี่หนุ่มบอยแบนด์ลูกทุ่งนะฮะ
กำลังโด่งดังมาแรงแซงโค้ง ดาวรุ่ง
บอกแล้วว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งไปข้างหน้า

สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ละคนแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมก่อน
ฝั่งนู้น เลยลูกครับผมสวัสดีครับปาร์คครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับ
สวัสดีครับเดวิดครับ

อยากเต้นต่างเขาเลยเป็นแบบไยกานดุกทุ่ม
Spark กันขึ้นมาได้ยังไง คือจริง ๆ แล้วพวกเรา

บ้าง ต้าก่อน เออ เต้ก่อน ใครคือเต้วะ
สำหรับต้านะครับก็จะเป็นแนวบุคลิกแบบอ่าหนุ่มหน้าไทยครับเข้มๆแบบมีอารมณ์กวนนิดๆครับ
นิทเลยยังไม่ยังไม่เห็น น่าเอ็นดูมาก เอออ๋อคุณกวนหน่อย เออ เต้
ของเต้จะเป็นมาดนิ่งครับ จะเป็นเหมือนพี่ใหญ่นิ่ง ครับ

ของอาร์ตก็จะเป็นอ่าค่อนข้างแบบ

เป็นเด็กที่มีความซุกซนทะเล้นขี้ขี้เล่น เข้าถึงง่ายไหม

ไม่ได้คิดนะคะ อะปาร์คปา

หรอ character ชัดเจน เนาะแล้วมี เออแล้วเพื่อนๆ แซวมาอาร์ต ครับ ก็character แตกต่างกัน

มีแซวเล่นกันบ้างครับ แซวพู ใช่ไหม
ตาม แต่นี่คือดีขึ้นแล้วป่ะแรกๆเหนื่อยกว่านี้ป่ะ ก็เห มือนเดิม ก็ไม่ ไม่ได้ดีขึ้น เหมือนเดิมครับ

แมนดูตัวเลขให้กับน้อง ๆ ทั้ง สี่ คนของพี่หน่อยสิครับ
จะบอกว่าน้องๆเขายังซิงกันมากเลยนะครับ ซิง

ก็คือตัวเลขยังดูแบบว่า มาใหม่ แบบว่าสะอาดสะอ้านเหรอ

จริงแล้วตัวเลขของน้องๆแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดมีการปรับเปลี่ยนตัวเลขให้มีความเหมาะสมกับงานที่เพิ่งเข้ามา
เริ่มเปิดตัวอย่างเงี้ยน่าจะ work กว่านั้น
ถูก ต้องครับ เราหาองค์ประกอบเลข เก้าหนึ่งห้า มาใช้ดูนะครับลูก
มี เก้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าเก้า อะไรพวกนี้เข้ามาใช้
หรือว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเลขเบอร์โทรศัพท์
หรืออาจจะแบบคนที่รับงานเราเราใช้เลขกลุ่มนี้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าใช้องค์ประกอบเป็นเลขห้าเลขหนึ่งเลขเก้า สามตัวนี้
หรือเพลงเราจะมีความโดดเด่นแบบโอ้โหใครฟังแล้วก็จะรู้สึกติดหูแล้วก็ชอบ
รวมไปถึงการใช้องค์ประกอบเลขหกเข้ามาช่วย
เพราะเลขหกจะมีความสัมพันธ์กับวงการบันเทิงด้วย

หมายถึงว่าทุกคนควรจะเปลี่ยนพร้อมๆกันหรือว่าคนใดคนหนึ่งเปลี่ยนแล้วก็จะได้พานำพาวง นำพา
ถ้าเกิดทุกคนปรับเปลี่ยนพร้อมกันพลังงานด้านบวกมันก็จะคูณสี่
คูณ๔ถ้าเปลี่ยนเลยนะ
รุ่งนี้ เช้าพรุ่งนี้เช้าว่าตอนนี้ร้านปิด ไป เปลี่ยน
นี่ก่อนหน้าที่จะมารวมตัวกันเนี่ยบอกเลยว่าอุปสรรคเยอะมากครับ
แต่คุณพ่อก็เหมือนเหมือนเหมือนห้ามเหมือนกันแต่ว่าแอบมาประกวดร้องด้วยตัวของเขาเอง
แอบมายังไงฮะแอบมายังไงพูด สิ คือ คือ
จริงๆแล้วที่บ้านสนับสนุนมาตลอดตั้งแต่เด็กครับ
แต่พอพอเรียนจบเต้ก็เหมือนเหมือนรู้ความต้องการของตัวเอง
ก็เลยทำงานด้านการร้องเพลงมาตลอดนะครับ อืม
มาจนช่วงหนึ่งซึ่งมันมันเกิดเรื่องราวต่างๆ เยอะขึ้นมากมาย
เช่นอุบัติเหตุบ่อยๆจากการไปทำงานร้องเพลงของเราอะครับ

จนคุณพ่อก็บอกว่า ประกวดมันก็ไม่ได้ สักทีเนาะอืม อย่าเลย
พอสักทีเถอะไป ทำงานเถอะอะไรเงี้ยครับแล้ว ครับ

ใช่ครับ รถชนติดติดติดกันภายใน สองสามเดือนอ๋อ เหรออ๋อ

ก็เลยพอเถอะโตแล้วไป ทำงานเถอะอะไรเงี้ยครับ อืม

อ๋อ เราก็มาประกวด เขาประกาศแล้วก็เลยแอบมาไม่ได้บอกที่บ้าน

เพราะว่าที่บ้านค่อนข้างยากจนมากๆ

ตอนนี้พี่ไม่รู้จะตอนไหนแล้วค่ะ อะตอนเรา

ให้ความสนใจมุกของเขาหน่อย

ทางทางบ้านก็คือแบบว่าพ่อกับแม่เขาหนีตาม กัน ครับ
แม่ลำบากอยู่กับอยู่กับยายแล้วยายยายโหดยายตีอะไรเงี้ยครับก็เลยหนีไป ครับโบแล้ว
ใช่ครับก็เลยไปอยู่ที่โรงงานเตาอิฐก็ทีนี้ก็มีลูกมีทั้งหมดสามคน

คืออาร์ตน่าจะเป็นเด็กที่ไม่ที่เขาไม่อยากได้ครับ

ตอนจำความได้ก็คือแม่เล่าให้ฟังว่า
ตอนที่ท้องแม่ก็กินยาฆ่าเหยียบพยายามจะเอาออกให้ได้ไงแต่ว่าไม่ออก โอ้ยลูก
ทีนี้ ตอนเกิดมาก็จำที่จำจากความได้ก็คือ
มีบ้านอยู่หลังหนึ่งครับอยู่ในป่าช้า
เป็นบ้านที่ไฟไหม้แล้วของใครเหมือนเจ้าอาวาสให้อยู่ครับ
แล้วเขาบอกให้ไปหาไวนิลหรือว่าเอาพวกมุมจากมามุงอยู่เอาเอง
เขาให้อยู่แต่ให้มาเออทำใหม่ ใช่ให้ให้เราอยู่เอง คนเดียวเหรอฮะ
อยู่กับพ่อกับพ่อกับแม่ครับแต่คือ คนบ้านนอกครับ อยู่กับพ่อกับแม่
คือเขาชอบกินเหล้าขาวแล้วก็พอกินแล้วก็ทะเลาะกันก็ตีกัน
ก็จำได้ว่าตอนอยู่ป .สี่ อะพ่อกับแม่อาร์ตเลิกกัน
แม่กลับเมืองกาญพ่อก็อยู่ที่นครปฐม
แล้วอยู่กับใคร อยู่กับพ่อครับก็ก็คือตอนนั้นก็เป็นที่แบบว่า
คือพ่ออาร์ตเขาก็กำลังแบบ เสียใจกับแม่ด้วย
ก็คือเราก็ค่อนข้างที่แบบเป็นเด็กมีปัญหา
กลับมาจากโรงเรียนหิ้วรองเท้าร้องไห้มา
ก็คือใช้เวลาประมาณ เกือบสองปีครับ
พี่ที่เป็นเด็กมีปัญหาที่ไม่อยากไปเรียนที่ไม่อยากเจอใครไม่คุยกับใคร

ทีนี้ก็เลยพอเห็นคนอื่นเขาเขาเรียนหนังสือกันรู้สึกว่าเอ้า
แล้วเราเริ่มเริ่มโตก็เริ่มคิดว่าเราเราจะอยู่อย่างนี้ได้ยังไง

ครับก็เลย เริ่ม มีไม่ใช่ตั้งใจเรียนครับประมาณว่าตั้งใจเรียน
แล้วเราจะหาเงินที่ไหน ป้าเธอหัวเราะฉันทำไม ฉันก็พยายามจะ
ก็ไม่รู้จะคิดว่าจะเอาเงินที่ไหนไปเรียนดีเพราะว่าพ่อ
พ่อก็กินเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเขาก็ตอนช่วงนั้นคือพ่อก็ไม่ได้สนใจ
ใช่ครับก็คือแม่ก็ รู้ว่า

ก็เลยตัดสินใจว่าเออเราก็ร้องเพลงได้นี่
ก็เลยหา ใช่ครับก็คิดว่านี่แหละ มาทางร้องเพลง

ก็เลยไปหาวงที่เมืองกาญนะครับเขามีวงดนตรีลูกทุ่งเนี่ยครับ อ่า
ก็ไปขี่รถเครื่องให้พ่อพาไปครับ
ประมาณว่าไปฝากเลยว่าจะอยู่ที่นี่ให้ มีโรงเรียนประจำ อืม
ถ้าอยู่โรงเรียนประจำได้ก็อยู่เลยอะไรอย่างนี้ครับ
จะอยู่ นี่เลย แต่ แต่โรงเรียนนั้นพอดีมันไม่ใช่โรงเรียนประจำ
อาจารย์เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวครูอุปการะคุณเอง

อาจารย์ก็ช่วยดันแข่งรายการเวทีจนได้มาแข่งรายการเนี้ยครับ
จนรู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้เข้าไปในสิบคนสุดท้ายครับ

ด้วยตัวเอง ด้วยนะด้วย ความสามารถของตัวเอง อะ เออดีใจด้วยเนอะ เห็นไหม สิ่งบาง
เป็นอย่างบางอย่างที่มันเข้มแข็ง

อาร์ตเขาลำบาก เออ ครับ

จริงก็ พ่อกับแม่เปิดเพลงให้ฟังแต่เด็กอยู่แล้วครับผม ก็คือชอบร้องเพลง เออสิเห็นไหม
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ กรุงเทพ อ๋อ สมุทรสาคร แล้วไง แต่ว่าแบบ อยู่ บ้านอยู่สมุทรสาคร ครับ ครับก็ชอบร้องเพลงแหละแต่ว่าคือไม่กล้าครับอาย
ไม่กล้าให้ใครได้ยินเสียงเลยแม้กระทั่งพ่อแม่ตัวเอง

ก็แอบร้องอยู่คนเดียวแล้วทีนี้แบบมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเริ่มประกวดร้องเพลงแรกๆเลยครับ
ก็มีพ่อกับแม่เนี่ยผลักดันครับก็ มัน ตอนนั้นแบบเราเป็นเด็กอยู่ด้วยครับ
ก็ไม่อยากไปร้องเพลงไม่ต้องไปร้องเพลงกลางคืนแล้วกลับดึกอะไรอย่างเงี้ยง่วง ทั้งผลักทั้งดันยังไงแล้วก็ไม่อยากร้อง
ก็แบบไปก็ไม่รู้จักใครไปประกวดก็แพ้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็หมด กำลังใจก็แบบบอกพ่อว่าไม่อยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า
ว่าทั้งแพ้ทั้งแบบกลับดึกแล้วก็เสียกำลังใจ ร้องไห้อะไร อย่างเงี้ยครับง่วงยุงกัด
ยุงกัดแต่ก็อะไรอย่างเงี้ย ประเด็นอะเนาะ
แบบไม่อยากไปก็แบบมีทะเลาะกันช่วงหนึ่งเป็นอาทิตย์เลยครับไม่คุยกับพ่อกับแม่เลยเพราะว่า

ใช่ครับก็เชิงแบบว่าแม่ก็พูดขาดเลยว่าถ้าเกิดจะไม่ร้องเพลงก็ตั้งใจเรียนให้ดี

ก็เลยเลือกร้องเพลง เลยเลือก

ก็เลยเลือกร้องเพลงเอาที่เราชอบอะครับผมก็
ถ้าเกิดเปรียบร้องเพลงกับการเรียนก็เอาร้องเพลงดีกว่า นี่นี่นี่
ปากเล่าอยู่อาร์ตหันไปอี

โอ้นี่ก็ อยากเรียน ไงอันนี้อยากเรียนอันนี้แบบไม่เอาแล้ว เออ
เอาร้องเพลงดี กว่าครับ อะแล้วไงสุดท้าย มาร้อง เพลงนี่ แหละชีวิตคนเรา
ตัดสินใจว่าถ้าเกิดจะร้องเพลงก็ ฝึกฝนเลยครับ

นี่ไง ในฐานะที่น้องๆนี่มีซิงเกิลละ ใช่ ครับ

ถ้าเกิดต้องการเพิ่มให้เรื่องของนักร้องโดดเด่นมากขึ้นนะครับ
เราสามารถใช้องค์ประกอบพวก หก สี่ หนึ่ง ได้ หก
อะไรเงี้ยหกสี่ หกสี่หนึ่งห้าเก้าอะไรเงี้ย เนาะ

เลขสี่เป็นตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรที่เกี่ยวข้องกับเสียงครับ
นักร้องเงี้ยใช้เลข สี่ได้เลยเต็มที่ครับ อ๋อ

พี่แม่เปลี่ยนตัวเลขให้ได้แต่ว่าพี่เอกจะเจิมให้ได้
พี่จะว่างตอนห้าทุ่ม เรียงแถวมาเจิมได้เลย เขาเขาเขาก็ปากดีอย่างนี้แหละ แล้วพอโทรหาเขานางห้าทุ่ม โทรมา ยังไง
ทำไมอีสี มาทำไมไม่มีอะไรแล้วฉันพูดเล่น ฉันตื่นเช้าพรุ่งนี้ไปรายการเช้าอีสีแค่นี้นะ จะตื่นเช้า อะบอกบอกเลยว่าชีวิตของคนเราไม่ได้โรย

คนต้องมีความพยายามความตั้งใจนะฮะอยากเป็นอะไรต้องพยายามตั้งใจ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยนอนนอนอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้
เป็นนักร้อง คุณแม่ โกรธใครกัน น้องๆ อ่า เห็นน้องๆแบบเออทำความฝันได้ดีแล้วก็เออ

น้องๆที่มาแบร์ชีวิตเรื่องราว

หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ ครับ แล้วกด โทรออก โทร ออกไหม
ต้องโทรออกครับไม่งั้นไม่ได้ฟัง เออต้องโทรออกด้วยนะ
วันนี้ขอบคุณนะฮะน้องๆนะครับ

แหมชื่อเขาน่ารักเขาคล้องจองกันพอดีเลยนะ

เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยพี่แมนเขามีตัวเลขเป็นเลขดี

ที่สามารถขับเคลื่อนพลังงานด้านบวก

พี่เกิดวันอาทิตย์ ผมเกิดวัน เสาร์ ครับแมนเกิด เออ